เตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ สาม เอ็ม ที่จังหวัดชลบุรีรับรองทานคนเดียวไม่หมด
เพราะว่าลูกชิ้นเขาใหญ่ยักษ์จริงร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สามเอ็มตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิท
จากสัตหีบมุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยานะคะก่อนถึงแยกชัยพฤกษ์เมืองพัทยาชนบุรีนี่แหละ
ทางร้านมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูมีหมดที่โดดเด่นก็คือลูกชิ้นยักษ์ที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งกิโลกรัม ถึง
ดู ลูกชิ้นหนึ่งกิโล พูดตรงนะหนึ่งกิโลกรัมมันใหญ่ปุยมุ้ย
ใหญ่มากใช้คำนี้แล้วก็อยู่ที่ราคาชามละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ตามแต่ขนาดและไซส์ของลูกชิ้น
ดูดิใหญ่เบิ้มมากนอกจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์แล้วจริงทางร้านเขายังมีแบบไม่ยักษ์ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างก็จะมีเยอะแยะมากมายคุณไม่อยากได้ลูกชิ้นยักษ์คุณก็สั่งแบบธรรมดาก็ได้
คือบอกตรงชามเขาต้องสั่งมาเป็นพิเศษ เพื่อลูกชิ้นโดยเฉพาะ เพราะว่า
แล้วคุณคิดดูว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
เส้นมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้น
นมถ้วยทำเองสดใหม่นะคะ
เขาเคยเป็นถึงผู้บริหารโรงแรมนะจ๊ะ
แต่ว่าเขาก็ลาออกมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เปิดมาสามเดือนแต่บอกเลยว่าลูกค้ามาใช้บริการมาอุดหนุนกันเพียบ
โดยเฉพาะเมนูเด็ดลูกชิ้นยักษ์ทั้งเนื้อและหมูที่หนักถึงหนึ่งกิโลกรัม
บางคนทานไม่หมดก็ห่อกลับบ้านอ้าวไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูหน่อย
กล่าวสวัสดีแฟนข่าวรายการตลอดข่าวทุกท่านนะครับผม
วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากให้ลูกค้าที่ติดตามรายการตลอดข่าวอยู่นะตอนนี้นะครับ
โปรโมชั่นแรกนะครับอยากจะแจ้งว่าทางร้านเรามีขนมถ้วยโฮมเมดนะครับผม

ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นแรกที่จะแถมให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่มาทานในเดือนกรกฎาคมนะครับผม
ทุกท่านเลยนะครับตัวนี้เข้ามาที่ร้านได้เลยครับผม
ไม่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาคม

รับไปเลยลูกชิ้นยักษ์หมูหรือเนื้อฟรีนะครับ
แต่ว่าเราจำกัดเพียงแค่วันละหนึ่งถุงเท่านั้นนะครับ
เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น
ครับผมสวัสดีครับ

ลูกชิ้นยักษ์ฟรีเลยเออคุ้มจริงนะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นมีโอกาสอย่าลืมไปนะคะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างเมื่อกี้เลย
เกิดได้ไหมพอดีเกิดเดือนมิถุนา ไม่ได้ พลาดไปนิดเดียว